วันไม่ได้ไปครับแต่เดี๋ยวไปวันวันวันจริง
งานแต่ง กลัวไหมจะโดนทรงโดนแซวแบบเป็นคู่เราไปดูซ้อมดูงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคู่ดาราอย่างเงี้ยมันก็จะโดนตลอด ก็ผมก็โดนแกล้งบ้างนิดหน่อย
ใช่ โดนคุณปู่ก่อนเลยคนแรก ถ้าเขาได้ดอกไม้ในวันงานอะไรอย่างเงี้ยเรายังไงคะ

ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เรียกว่างานแต่งเราค่อยนู่นเลยเนาะหรือว่าให้พี่สาวแต่งก่อน ไม่รู้เลยเรื่องนี้มันก็ควบคุมไม่ได้อะมัน
แล้วแต่บางโอกาส โอกาสใส่มันน้อยอะฮะ
รู้สึกอยากหาโอกาสใส่อีก

ไม่ไม่ครับ แต่ชอบใช่ไหมคะใส่ชุดไทย นานๆทีได้ใส่อะ

โอเคครับไม่ได้เครียดมากเพราะตอนนี้เขาก็ทำได้ดี

แต่รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์กับเราแน่นอนในวันที่ มีดิ

จะเต็มไหม จะเต็มไหม ฮะ

ก็ไม่เปลี่ยนนะเขาก็ปกติเหมือนเดิมนะ ก็ผม

ให้เครียดมันก็ไม่รู้จะเครียดทำไม แต่ในสายตาเราก็คิดว่าน้องยังเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิม
นะเมื่อเจอตั้งแต่วันแรกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม อืม

นะครับ ไม่มีใคร ของนี้ต้องรีดออกเยอะไหม

แต่แสดงว่าตัวเราไม่คิดว่าเราอ้วนขึ้น ก็อ้วนขึ้นดิ เออขึ้นอยู่แล้ว ครับ ก็คิด เหมือนกัน ซีเรียสนะแบบพอน้ำหนักพอเยอะขึ้นหรือว่า
ไม่ได้ซีเรียสนะ เขาก็ไม่ได้ขึ้นเยอะอะมันก็ปกติของคน
มันก็ต้องมีขึ้นมีลงนะฮะธรรมดาแหละ ครับผม
พี่อ่านเอาเลยหนูได้เรื่องที่จะเอาก่อนหน้าหนูจะเข้ามาเป็นเรื่องงานแต่ง เรื่องงานแต่งแหละแต่ว่าเธอก็ได้ เอาเรื่องงานแต่งมาฟังอีกรอบ ทำไมอะ ไม่มีอะไรนะ
จากสิ่งที่จองที่มาเลเซียเปลี่ยนไป จะเหลือ
จริงที่ที่นี่จริงมากผมจะหลวงกัน
จะตอบปั๊บพี่จะให้อวยพร
หน่อย

ก็